คุณผู้ชมมาดูเรื่องประหลาดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

ขี่ไปสักพักหนึ่งเหมือนได้ยินเสียงดังปั้ง
แล้วอยู่ครึ่งซ้ายเขาเนี่ยชาไปเลย
พอจับที่คอดูโอ้โหเลือดไหลออกมาเต็มเลย

พยายามประคองรถนะคะจนมีคนมาช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ที่บอกว่ามันน่าประหลาดก็คือ
ไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุ

มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย

เล่าก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุ่มครึ่งนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคม
มีพลเมืองดีคนนึงพาผู้บาดเจ็บมาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าสภพระประแดงพลเมืองดีคนนี้เล่าบอกว่าเจอผู้บาดเจ็บ
คนนี้นอนหมดสติอยู่บนแพขนานยนต์ข้ามฟากท่าน้ำพระประแดงท่าน้ำฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่คอมีเลือดไหลก็เลยรีบนำตัวมาส่งเจ้าหน้าที่

หนุ่มเคราะหร้ายคนนี้ชื่อนายชัยวัดกล้าวาจาอายุสามสิบแปดปี

ทีมข่าวเราไปคุยกับนายชัยวัดเขายังพูดคุยได้นะ

มิงพรายถึงจุดเกิดเหตุตรงประมาณหมู่ที่ห้าตำบลบางย่าแพรก
เห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่ตรงเกาะกลางถนน
ลักษณะการแต่งกายคล้ายคล้ายกับเด็กช่างกล โดยเห็นว่าในมือเนี่ย
ถืออะไรอยู่คล้ายกับท่อนเหล็กสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคล้ายปืน
ดังปั้ง แล้วอยู่ๆแขนซ้ายเขาก็เริ่มชา
มารู้ตัวอีกทีก็คือได้รับบาดเจ็บแล้ว
ก็เลยพยายามประคองรถหาคนช่วย
กระทั่งมาถึงท่าเรือข้ามฝากก็เลยขี่รถลงไปในเรือ

ผมขี่มอเตอร์ไซค์เลิกงานปกติใช่ไหมครับ
แล้วอยู่ดีผมก็เจ็บปวดที่แขนซ้ายมันชามันชามากแล้วก็เจ็บ
ผมก็เลยมาขอความช่วยเหลือก็คือตรงมาเรื่อยครับ
มาหาขอความช่วยเหลือก็เลยมาที่แพร่
เขาก็เลยช่วยข้ามฝากมาส่งที่สอนอฝั่งฝั่งนี้ครับ
ของป้าแดงใช่ไหม ได้ยินเสียงปืนกี่นัด นัดเดียวใช่ไหม ใช่ครับ นัดเดียวครับ
อันนี้คือเรื่องที่เขาเล่าใช่ไหม ทีนี้พอตำรวจฟังจากสิ่งที่เขาเล่าปุ๊บไปตรวจสอบเลยนะคะ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่แยกทางเข้าวัดบางยะแพรก จุดที่เขาให้การว่าเขาได้ยินเสียงปืน แล้วก็เห็นวัยรุ่นชายยืนอยู่ตรงเกาะกลางถนน ปรากฏว่าในนั้นน่ะ ในคลิปอะ ครับ
เห็นแค่รถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองหนึ่งคันแล้วก็คนขับขี่
แจ็คเก็ตสีดำซึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วก็ตัวเขาเองอะ
ครับ เห็นแค่นั้นแต่ตรงคุณดูตรงเกาะกลางเนี่ยค่ะ
ไม่มีใครเลยที่เกาะกลางเนี่ยไม่เห็นใครเลย
ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรด้วย
ตำรวจก็เอ๊ะหรือมันก่อนหน้านั้นหรือมันหลังจากนั้นหรือยังไง
ก็พยายามนะไล่ย้อนกล้องวงจรปิดไปในเส้นทางก่อนถึงที่เกิดเหตุอีก
ไปจนถึงท่าน้ำเรือแพรขนานยนต์ที่เขาไปจอดรถอยู่ตรงนั้นเลย

ไม่มีทั้งคนแล้วไม่มีทั้งสภาพอะไรให้มันดูผิดปกติด้วย
ก็เลยยังงงอยู่ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ประเด็นเรื่องนักเรียนช่างกลทะเลาะกันและทำให้เขาโดนลูกหลง
หรือมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรตำรวจบอกเดี๋ยวขอสืบอีกทีละกันนะ
เพราะว่าดูแล้วมันไม่มีอะไรผิดปกติเลย
รอผู้บาดเจ็บเขาผ่าตัดจนสามารถให้การได้อะไรได้
ต้องเรียกมาสืบกันอีกครั้งว่าตกลงแล้ว

มันก็น่าแปลกนะมันมายังไง